โหเจ้าของร้านขายไก่ย่างส้มตำเห็นแล้วตกใจ
มันมาบุกถึงที่เลยนะคะ โถเอ้ย
เขาเลี้ยงไก่แบบอยู่ในเล้าหลายตัวเลยค่ะ
แล้วงูหลามเนี่ยโอ้โหบังอาจนักเลื้อยเข้ามา
แล้วก็แอบมากินไก่ของเขา
ก็เลยต้องไปรีบตามกู้ภัยอาสามูลนิธิร่วมกับตันยูเขตอำเภอศรีมหาโพธิล่ะค่ะ
มาที่ร้านนี้หน่อยนะคะเป็นร้านขายไก่ย่างส้มตำวิเชียนบุรี
พิกัดคือเลขที่เจ็ดสี่ศูนย์หมู่เจ็ดตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี
เจ้าของร้านคือคุณนพดลโอรักษ์อายุสามสิบหกปีค่ะ
เล่าให้นักข่าวเราฟังบอกว่าตัวเองเนี่ยนะคะได้ยินเสียงไก่ร้องดังลั่นผิดปกติ
ก็เลยเดินไปดูที่เล้าไก่นะคะปรากฏว่า นับดูแล้วเนี่ยโอ้โห โอ้โห
เจอเจ้าตัวนี้ค่ะลองมาจากไหนไม่รู้ ไก่ที่มีอยู่ก็หายไป นั่นไง
แล้วก็เห็นเลยค่ะว่าไอ้งูตัวนี้แหละมันต้องเป็นตัวที่ทำให้ไก่หายไป
เจ้าตัวปัญหา ตัวปัญหาตัวนี้ก็เลยให้พี่กู้ภัยเนี่ยช่วยมาจับหน่อย
พี่กู้ภัยเขาก็มาอย่างรวดเร็วแล้วก็จับได้แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะคะ
สุดท้ายเอามาวัดความยาวดูนะคะสี่เมตรนะคุณ
เมตรอย่างนี้คือสี่เมตรหนักประมาณสี่สิบกิโลกรัม
อันนี้ไม่รวมว่าไก่ย่อยไปแล้วหรือยังนะ
ก็ศูนย์หายไปหนึ่งตัวโอ้โหอย่างนี้เดือดร้อนคนกินเหมือนกันนะคะ
นั่นดิ โอ้ทำไงไป จะสั่งไก่ไก่ไม่พอทำไง
ก็ก็เดี๋ยวไปไปเอาจากงูเหลือมแล้วกัน เงอไม่ต้องกินแล้วก็กินไปแค่ขย้อนออกมาก็ขนลุกแล้ว เออจะงูหลามใช่ไหมเขาเรียกงูหลามใช่ไหมตัวเนี้ย บางที มันแยก ยากนะถ้าดู ไกลๆอะ ไม่รู้ว่า จะเหลือมหรือหลามอะงูหลาม เพราะว่าเป็นงูหลาม งูเหลือม งูหลาม มันแยกไม่ถูกอะ แล้วมันก็กินไก่เหมือนกันหมดอะ เพราะว่าอยู่ที่หน้ามัน หน้ามนหน้าแหลมในลักษณะ แบบนั้นแต่ สุดท้าย แต่สุดท้ายมันก็คืองูอยู่บนค่ำนะสุดท้ายปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไปดีกว่านะ อ๋อเหรอเออหรอ ก็ไม่ไม่ สามารถไปดูหน้ามันไกลๆได้อะ ขนลุกครับ